ใช่เวลาของรถเนี่ยคนมันก็อยากได้เนอะ
เราก็อยากได้ค่ะอยากได้ ตะลุยเต็มที่แล้วอยากได้ของชิ้นที่เราอยากได้

โอ้โหเดี๋ยวก่อนจราจนเหรอคะ
ไม่ได้มีจราจนไม่ได้มีเหตุชุลมุนวุ่นวายอะไรที่เป็นแบบเหตุด่วนเหตุร้าย

นี่คือสหรัฐอเมริกาไง แล้วเขาก็รู้สึกว่าเนี่ย

เนี่ย เป็นการชนไง สิทธิ์ของฉันเขาเต็มที่เขาไม่มีการกระมิดกระเมียนกัน อ๋ อ

ใช่ เยอะ มากนะคะ อีกที่หนึ่งเนี่ย ค่ะ
จนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งอพยพผู้คนออกจากห้างสรรพสินค้า
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ก่อความไม่สงบรวมเจ็ดคนมานะคะ
มีปืนขึ้นมาด้วย

เหตุการณ์ขนาดนี้จะจะยิงกันเลยเหรอนะคะ
ซึ่งหลังจากสอบสวนอย่างละเอียดเนี่ยก็นี่แหละ

ขณะที่ในเมืองอลิซาเบธรัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะ
ก็มีรายงานเสียงดังคล้ายปืนเช่นเดียวกัน
ทำให้ผู้คนแตกตื่นแล้วก็พากันวิ่งกรูอย่างโอลหมาน
เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมสองคนค่ะ
โดยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บ
ขณะพยายามยับยั้งเหตุการณ์ความวุ่นวายนี้นะคะ
คือห้างสรรพสินค้า สิบสอง แห่งในสหรัฐอเมริกา
ที่มีความวุ่นวายในลักษณะคล้ายกันแบบนี้
มีความชุลมูลเกิดขึ้นในช่วงที่ของเซลล์ของรถน่ะ
คุณคุณจำได้ไหมบ้านเราสักกลางปีมั้ง

คือบ้านเรารู้สึกว่าจะไม่ได้มีการทะเลาะต่อยตีกัน
แต่ก็แบบเบียดกันสุดฤทธิเบียดกันจนคนเป็นลมอะ
แล้วก็ราคาถูกกว่าราคาขายจริงสักแบบ
เกือบครึ่งมั้ง ค่ะ